แต่ถ้าหากใครรู้สึกว่าขอดูที่ใหม่ได้ไหมพาไปที่วัดละโอกเลย
ค่ะวัดเนินสุขที่จังหวัดระยองนะเขาทำพิธีเบิกเนธท้าเวสสุวรรณจ้า
นิยมมาเป็นประธานเลยนะคะแล้วก็มีประชาชนพุทธศาสนิกชน
ในพื้นที่จังหวัดระยองและพื้นที่ใกล้เคียงมาร่วมงานกัน
ที่วัดเนินศุกร์หรือวัดละโอกตำบลทุ่งควายกินอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
ตอนที่ทำพิธีเนี่ยคุณผู้ชมคะมีฝนตกโปรยปลายลงมาด้วย
มันก็เป็นเรื่องอัศจรรย์เหมือนกันนะเพราะว่า
มันไม่ควรจะมีในช่วงของการทำพิธีชาวบ้านเขาเชื่ออย่างนั้น
แต่จังหวะที่ทางวัดเนี่ยนะคะได้อัญเชิญยันพัดบุกหลวงปู่คร่ำ
วัดวังว่าขึ้นบนยอดเขาที่ปฏิสถานหลวงพ่อเนินศุกร์เนี่ย
พิธีการก็ผ่านผลไปได้ด้วยดีฝนก็หยุดตก
จากนั้นยังไงต่อ นี่ค่ะพระอาจารย์ท่านก็ได้ขึ้นมาเบิกเนธท้าวเวสสุวรรณ ยังไง
อันเชิญพระอาจารย์ ขึ้น กระเช้าขึ้นรถ กระเช้า
เออขึ้นไปเปิดตาเบิกเนธให้ทาเวสวันหน่อยสิ
จะได้มาประทานพรแล้วเฝ้าดูสารทุกข์สุขดิบของชาวบ้าน

พอทำพิธีผ่านพ้นไปปุ๊บนะต้องมีการจุดประทัดกันต่อค่ะ
มาแล้วจุดเสร็จก็คือได้แล้วเลขหมายปลายประทัดมาสอง
โบ๊ะสองโบ๊ะเหรอสองโบ๊ะสิ
เพราะว่าประทัดมีถึงเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
หรือจะมีมากกว่าสองก็ไม่รู้คุณผู้ชมดูเอาเองแล้วกัน
แต่บางคนบอกไม่ขอดูเลขหมายปลายประทัดขอไปดู

เลขทะเบียนรถของพระอาจารย์ที่ขึ้นไปเบิกเนธ

ทั้งนี้เห็นกันชัดเลยก็แล้วแต่ค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งทางกำนันตำบลทุ่งควายกินกำนันอันนบตันวิมลบอกว่า
การจัดสร้างทาเวสวรรณครั้งนี้ก็มีวัตถุประสงค์ค่ะ
เพื่อให้ชาวบ้านผู้มีจิตศรัทธาในองค์ทาเวสุวรรณนะคะเข้ามากราบไหว้บูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล
แล้วก็ยังเปิดเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ให้นักท่องเที่ยวได้มาสักการะบูชาด้วย

นะคะยิ่งใหญ่เหมือนกันนะภัยระยองไม่ใช่ไปแวะทะเลไม่ใช่ไปแวะสวนผลไม้เท่านั้น

แล้วงานนี้เห็นบอกว่าโอ้โหท่านรองผู้ว่ามาใช่ไหม
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง
ท่านรองอนันต์นาคนิยม

แต่เชื่อว่าท่านรองอนันต์เนี่ย
ในอนาคตต่อไปท่านได้เป็นผู้ว่าแน่นอน
เดี๋ยวขาหน้าเดี๋ยวเอาผู้ว่ามาเลย
สาธุเสริมสิริมงคลกันไป